เดี๋ยวนะคะไม่ใช่เรื่องของการหลงป่านะ

ปรากฏว่าเกิดพลาดร่วงลงจากเขา

เพื่อนต้องตามให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วย

เดินเท้าเข้าไปหาผู้ชายคนนี้คนบาดเจ็บเนี่ย
สักประมาณระยะทางกว่าสามกิโลเมตรค่ะ
ผู้บาดเจ็บก็คือชื่อว่านายบุญมากันทิยะ

อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง

แล้วก็ผูกติดไว้กับเปรย์สนาม
เพื่อไม่ให้เจ้าตัวเนี่ยขยับขยื่นตัวนะคะ
หลังจากนั้นก็ใช้เปรย์สนามนี่แหละค่ะ

ขึ้นที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวค่ะ
สอบถามนายบุญมาคนเจ็บบอกว่า
ไปกับเพื่อนขึ้นเขาเข้าป่าไปหาเห็ดป่า
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นของวันอังคารที่ผ่านมา
แล้วเกิดไปสะดุดต่อไม้พลัดตกเขา

ช่วยกันพยุงช่วยกันพยุงค่ะ
พยุงแต่ก็เอาลงมาไม่ได้ก็ต้องอยู่บนเขานั่นแหละค่ะ
นอนค้างคืนตรงนั้นประมาณเกือบสองคืน

ขอความช่วยเหลือกระทั่งรุ่งเช้า
คุณพระช่วยสัญญาณโทรศัพท์เกิดมี
ก็เลยโทรหากู้ภัยให้มาช่วย

ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ